มาอัปเดตกันหน่อยค่ะสำหรับอาการของน้องสกาย
ที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
ล่าสุดนั้นต้องรับเข้าทำคีโมนะคะเป็นเข็มที่สามแล้วค่ะค่ะ
สกายค่ะยังคงต้องนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาล
เพื่อรอดูอาการผลข้างเคียงของการได้รับคีโม
ซึ่งครั้งนี้นะคะอาจจะขนาดลดลงจากรอบที่หนึ่งแล้วก็รอบที่สอง
แต่ผลข้างเคียงค่ะอาจจะต่างกันนะ
ครั้งที่ผ่านมาค่ะก็จะแสดงออกถึงอาการเจ็บป่วย
แต่ว่าครั้งนี้ครั้งล่าสุดค่ะ
ผลข้างเคียงเห็นชัดคือด้านอารมณ์ค่ะ
ส่วนใหญ่อาจจะมีอาการซึมเศร้าไม่ค่อยร่าเริง

แล้วก็มีการเล่นเล่นของเล่นหรือว่าเล่นอะไรเนี่ยที่น้อยลงด้วยนะคะ
ตอนนี้ค่ะทางครอบครัวค่ะช่วยน้องในเรื่องของการกายภาพขา
น้องก็พยายามช่วยเหลือตัวเองนะคะในส่วนของการทรงตัว
เพื่อจะนั่งค่ะโดยที่ไม่มีอะไรมารองหลังนะ
กล้ามเนื้อขาสามารถยกแล้วก็ขยับได้ดีค่ะ
แต่ว่ายังไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นยืนนะคะ
แต่ว่ามีอีกหนึ่งเรื่องคุณที่น่ายินดีอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
กำลังใจของน้องและครอบครัวนะคะก็ยังดีเสมอ
แล้วก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปค่ะ
พี่ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็อ่านข่าวอัปเดตอาการของน้องสกายมาตลอดเลย
ล่าสุดเราเห็นรอยยิ้มของน้องค่ะที่ร่วมสมทบทุนนะคะในโครงการเก้าคนละเก้า
ก็พอได้เห็นรอยยิ้มของน้องบ้างเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ก็ขอให้น้องสกายแข็งแรงไวให้เป็นของขวัญปีใหม่กับครอบครัวด้วยแล้วกันนะคะ